ขนอมเฟสติวัลค่ะเอามาเสิร์ฟคุณผู้ชมกันหน่อยนะครับ
ก็มากระหึ่มกันแน่นอนกับความมันครั้งนี้
ขนอมเฟสติวัลครั้งที่เจ็ดกลับมาสร้างความสนุกอีกครั้ง

พี่โอ๊ตปราโมทนนทนนวีเบียเลส

จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

จะมีจะมีวิ่งก่อนซึ่งพี่ตูนจะนำทัพครับ

จะนำไปสมทบโรงพยาบาลขนอมครับ
เพื่อช่วยช่วยเหลือผู้ป่วยแล้วก็

ผมค่อนข้างตื่นเต้นอยู่แล้วครับ

ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นี่

เห็นคนสองหมื่นคนใช่ไหมปีที่แล้ว